เมี่ยงคำที่นี่เป็นสูตรโบราณมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว

คนขายเขาเป็นพี่น้องกันด้วยเป็นรุ่นยายแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้คนรุ่นปัจจุบันหาทานได้ยากนะ
ใช่ค่ะนี่เป็นเพลิงขายเมี่ยงคำนะคะ
เขาบอกว่าอร่อยที่สุดเลยในหมู่ที่หกตำบลป่าแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
การันตีเพราะว่าคนขายสองคนอายุรวมกันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปีค่ะ
จะการันตีด้วยความเก่าแก่ของฝีมือ
ใช่แต่ว่าไม่ได้เพิ่งขายนะไม่ได้เพิ่งขายตอนเมื่อสองปีที่แล้วนะ
เพราะว่าขายมาห้าสิบปีแล้วนะคะร้านนี้ตั้งอยู่หน้าโรงเรียน
บ้านบางคลองราชอุทิศ
เจ้าของคือคุณยายนกเล็กอายุ แปดสิบสอง ปี
และคุณยายสุดใจอายุเจ็ดสิบสองปีห่างกันสิบปีนะคะ
สำหรับสองพี่น้องคนขายเมี่ยงคำนะคะ

ใช่ค่ะคุณยายนกเล็กนะคะพี่สาวบอกว่า
ตนเองและคุณยายสุดใจนะคะขายเมี่ยงคำมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี
ขายตามงานวัดต่างค่ะตั้งแต่ห่อละห้าสิบสตางค์
คุณยายสุดใจจะเป็นคนห่อเมี่ยงหมักหรือเมี่ยงแห้ง
ส่วนคุณยายนกเล็กจะห่อเมี่ยงคำหรือเมี่ยงสด
ขายมา ห้าสิบ ปีแล้วปัจจุบันนะคะ จากราคา ห้าสิบ สตางค์
ตอนนี้ห่อละห้าบาทเพราะว่าต้องยอมรับว่าวัตถุดิบนั้นแพงขึ้น
ในแต่ละวันขายได้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ
ซึ่งถือว่าเพียงพอค่ะสำหรับรายจ่ายประจำวัน
เคล็ดลับความอร่อยคือการเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่
ปรุงเองทั้งหมดทั้งการคั่วถั่วคั่วมะพร้าว

ใช่ค่ะเคี่ยวไส้เมี่ยงนี่ก็ทำเองด้วย
ทำให้รสชาติของเมี่ยงมีความอร่อย
เป็นที่ถูกใจของลูกค้าตั้งแต่สมัยสาวจนถึงปัจจุบันเลย
ก็มีลูกค้ามาเยี่ยมเยือนตลอดเลยค่ะ
คุณยายห่อด้วยใบชะพรูด้วยห่อเมี่ยงเสร็จนะครับ
แล้วก็อะไรที่เป็นอาหารของทานโบราณแบบนี้
ถ้าทานจากคุณยายทานจากคนโบราณแบบนี้ดีนะ